ทำให้อารมณ์ดีกับรายการดีๆอย่างบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มคุณผู้ชม

เพราะว่าแขกรับเชิญ เออ มันทำไม คะ

พูดแล้วเขินแขกรับเชิญเป็นเรือนขวัญเอง
ไม่ได้ไปคนเดียวไปกับแจ๊กกะรีนไปกับเจ๊ของเรา

ไปรับบทเป็นดาราท่านหนึ่งนักแสดงกันสองคน
บอกเลยว่าหาไม่จำกัดจัดเต็มของจริงนะคะ
ขวัญเองเนี่ยอยู่กองเนาะเราก็ชินแต่งานพิธีกรผู้ประกาศข่าวนี่แหละ
บทจะไปเข้าฉากไปได้แสดงเอ้ามันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่บอกเลยว่าพี่แก๊งบริษัทฮามไม่จำกัดนะ
ส่งบุ๊คให้ส่งอารมณ์แบบจัดเต็ม
โอ้โหอะไรอะเนี่ย อะไรขนาดนั้นน่ะเรือนขวัญ
ตอนแรกเกร็งพอเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โห
ใส่เต็มเหมือนกันเออขอโชว์ลีลานิดหนึ่ง
ขวัญและพี่แจ๊กกะรีนค่ะบอกเลยนะคะ

แล้วก็มีหลายฉากที่น่าติดตามจริง

ก็เมาส์กันแบบขำแบบขำกระจายเออนะคะ
แต่เราไปชมเบื้องหลังแบบเรียกน้ำย่อยกันนิดนึงดีกว่าค่ะ

คุณเท่าให้มาตั้งแต่เทปแรกแล้วด้วยแต่คุณไม่ว่างคุณจักรีน
ต้องเป็นจักรีนแต่อย่าถ่ายนาน

เพราะเดี๋ยวกระป๋องมาสองกระป๋องเดี๋ยวกระป๋องมาสองกระป๋อง
เอาถามจริงพี่แจ๊คเนี่ยสเปคไหม

สเปคอยู่แล้วแกน่ารักตั้งแต่ผมเด็กแล้ว
แก นิ้วเป็นไง ฮะนิ้วสั้นไง

ติดตามหน่อยนะคะบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็ม
เทปนี้นะคะเรือนขวัญกับแจ๊กกะลีนมารับรองว่าฮาแน่นอน

สมศักดิ์ศรีบันเทิงไทยรัฐคุณสองคนสุดยอด
เป็นไงนะคะบอกเลยว่ารายการนี้เขาลวนลามดี
พี่แจ๊คคือไปยืนขำหนักมากเลยอะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเล่นๆกันทั้งนั้นนะคะพี่น้องกันค่ะ
ฮาแน่นอนคุณผู้ชมค่ะจบรายการบันเทิงไทยรัฐ

กับบริษัทฮามไม่จำกัดจัดเต็ม
เรือนขวัญแจ๊กกะรีนฝากแฟนๆไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันสักหน่อยแน่
ดงหน้าใหม่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
กรู เออ ชอบ